ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของสาวอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เดือดร้อนเรื่องเงินค่ะก็เลยติดต่อไปขอกู้เงินจากหญิงสาวสูงวัย
แต่ตกลงกันไม่ได้ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ
ทางฝ่ายของหญิงอายุสามสิบเอ็ดปีถึงกับใช้อาวุธมีดจ้วงแทงอีกฝ่าย
เสียชีวิตเลยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ตำรวจสภเมืองชลบุรีพร้อมด้วยกองพิสูจน์หลักฐานภาคสอง
ร่วมตรวจสอบเหตุฆาตกรรมภายในบ้านหลังหนึ่ง
สร้างบนเนื้อที่ประมาณสองไร่อยู่ในตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรี
พบผู้เสียชีวิตคือนางสาวกันนิชาอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
สภาพศพมีอาวุธมีดปอกผลไม้ปักคาอยู่ที่ลำคอ
อีกทั้งบริเวณศีรษะมีบาดแผลถูกแทงเป็นแผลชะกันหลายแผล

ผู้ก่อเหตุคือนางนันทิยาผิวเกลี้ยงอายุสามสิบเอ็ดปีเข้ามอบตัวกับตำรวจ
หลังเกิดเหตุไม่นานพร้อมกับให้การว่า
มีความจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน
จึงติดต่อไปยังหญิงอายุ หกสิบสี่ ปีรายนี้
ก่อนหน้านี้เคยกู้เงินกันมาแล้วสองครั้ง
ครั้งนี้เธอต้องการกู้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
หลังเจรจาผ่านทางโทรศัพท์จึงไปหาถึงที่บ้าน
นั่งพูดคุยด้วยกันประมาณหนึ่งชั่วโมง
กระทั่งนางนันทิยาขอตัวกลับบ้าน

แต่หญิงอายุ หกสิบสี่ ปีตอบกลับไปว่าไม่ให้กู้แล้ว
พอได้ยินแบบนั้นเธอโมโหและตะโกนด่าอีกฝ่าย
ถ้อยคำรุนแรงปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ยอม
ตรงนี้เองที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า
หญิงอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นฝ่ายเปิดฉากใช้มีดปอกผลไม้ทำร้ายเธอก่อน

เมื่อคว้ามีดมาได้ก็แทงไม่ยั้ง
นั่งคุยประมาณหนึ่งชั่วโมงไปนิดๆนะคะตอนแรกหนูนัดกันจะไปเอาเงินกู้ ค่ะเขาขอปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบหนูก็นัดกันไปคุยกันไปก็คุยไปถึงจะไม่คุยเรื่องเงินนะคะจะคุยเรื่องส่วนตัวของคุณนายก่อน แล้วพอหนูจะกลับมาถามคุณนายคะเงินที่ว่าจะให้หนูให้ไหมเขาบอกไม่ให้หนูก็เลยโมโหค่ะหนูก็เลยถามคุณนายคะไหน

ไปมาเขาก็กัดอีกหนูก็แทง ใช่ค่ะ อันนี้แทงนี้กัด แล้วเราพอแย่งมีดได้

บอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงผิดสังเกตเลยแม้แต่น้อย
และไม่เห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุเข้าและออกจากบ้านตอนไหน
เนื่องจากปกติจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้าออกบ้านหลังนี้
แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าเจ้าของบ้านทำอะไร

เนื่องจากเขาไม่เคยสูงสิงกับชาวบ้านคนใดเลย

ลงมือฆ่าหญิงอายุ หกสิบสี่ ปีจริง
เพราะโกรธแค้นที่อีกฝ่ายไม่ให้กู้เงิน
จึงถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน